คุณรู้จักฟุตซอลไทยมากแค่ไหน
คุณคิดว่าฟุตซอลไทยพัฒนาไปไกลแค่ไหนแล้ว
คุณเคยรู้หรือไม่ว่าฟุตซอลไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลก
แล้วคุณเคยรู้ไหมว่าฟุตซอลไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเอเชีย
เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วที่ฟุตซอลไทยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งในสนามและนอกสนาม
ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้ได้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ

ที่นักกีฬาต้องต่อสู้ด้วยหยาดเหงื่อและคราบน้ำตา จากแรงกดดันความไม่พร้อมในหลาย ๆ ช่วงเวลา
กระแสตอบรับครั้งแรกนี่ไม่ได้กระแสตอบรับเท่าที่ควรนะครับ
เพราะว่าเพิ่งเริ่มเป็นกีฬาประเภทใหม่เข้ามาในประเทศเราครับผม

ในเรื่องของสนามฝึกซ้อมแล้วก็บุคลากร
ยังไม่มีสนามที่ว่าเป็นเป็นหลัก
ที่ว่าใช้ซ้อมได้ทุกวันทุกวัน

ก็คือต้องมีความอดทนกันนิดนึง
ถ้าเราจะพูดถึงฟุตซอลใน สิบห้าสิบหก ปีที่แล้ว
ก็คงคงไม่มีใครรู้จักเลยตัวนักกีฬาเนี่ย

เราไม่มีนักฟุตซอลที่เป็นธรรมชาติของนักที่เริ่มต้นจากฟุตซอล
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินเนี่ย
ได้มีเวทีที่เขาสามารถที่จะฝึกปรือหรือว่า
ฝึกฝนกันได้ทุกสัปดาห์นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยควรจะต้องมีลีกอาชีพ
ในในฟุตซอลลีกเมื่อก่อนอะมันจะมีทีมแข่งอยู่ประมาณสามทีมครับ
หลังๆนะครับผมคิดว่าทุกทีมตอนนี้ก็คือเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แล้วก็เป็นทีมที่พัฒนาได้เร็วครับ
จากประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนาน
จนกลายเป็นความสำเร็จของฟุตซอลไทย
ก่อให้เกิดนักกีฬาคุณภาพขึ้นมากมาย
จากหลายทีมหลายสโมสร
จนในที่สุดจึงเกิดการแข่งขันฟุตซอลลีกอาชีพ

ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง
สิ่งนี้ถือเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จของ

ได้อย่างแท้จริง วงการ
เป็นวงการหนึ่งที่พัฒนาอย่างก้าวหน้ามาโดยตลอดเวลา
เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเป็นถึงอันดับที่เก้าของโลกด้วยซ้ำ
แต่ความสำคัญอยู่ที่เราคิดเราเริ่ม

เรามีบุคลากรตัวเลือกมากมาย
ที่เป็นผลผลิตจากฟุตซอลลีก
เพื่อให้เป็นตัวเลือกในทีมชาตินะครับ
แล้วก็ถ้าทีมชาติผ่านเข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย
ผมเชื่อว่าวันข้างหน้าอันดับเหล่านี้เนี่ย
เราจะสูงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ

เราก็จะมีบุคลากรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น

ก็อยากให้เป็นหลีกอาชีพที่แข็งแกร่ง

ผมคิดว่าทุกคนยอมรับนะครับว่าฟุตซอลมันเป็นกีฬาที่คนไทย
ก็สามารถเอาเอาชนะกับทีมระดับเอเชีย
Top ๆแล้วก็ระดับโลกได้ครับและอีกอย่างหนึ่ง
ก็อยากให้มีการจัดการแข่งขันฟุตซอลลีกไปเรื่อย
ให้มันมีโปรแกรมหรือมีปฏิทินเหมือนกับฟุตบอลใหญ่
แล้วก็อยากให้ทีมชาติไทยได้มีการซ้อม

เพื่อจะไปแข่งขันในระดับฟุตซอลโลกครับ
เพื่อตอกย้ำความสำเร็จของฟุตซอลลีก

จึงได้จัดการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลลีก

ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

ผ่านฟรีทีวีเต็มฤดูกาล
ปีนี้เนี่ยการแข่งขันเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสด
แล้วก็มีการถ่ายทอดสดในทุกคู่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
การที่มีการถ่ายทอดสดในลักษณะนี้
ผมเชื่อว่าผู้คนทั้งประเทศเนี่ย
จะได้รับทราบถึงศักยภาพที่มีมาตรฐานสูงมากของฟุตซอลไทย
ความนิยมของฟุตซอลจะกระจายไปทั่วประเทศนะครับ
ที่ทุกคนยอมรับทั้งในและต่างประเทศ
ยกระดับการถ่ายทอดสดให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
ในปีที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ จากการที่เราถ่ายทอดกีฬามหาชนหลาย ๆ ประเภทครับ ผ่านทางแคมเปญไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลทีมชาติไทย
ศึกยอดมวยไทยรัฐ ศึกยอดฝีพายไทยรัฐ
รวมถึงวอลเล่บอลที่ถ่ายทอดในปีนี้นั้นก็ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยครับ
และวันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของทางไทยรัฐทีวีครับ ซึ่งเรามีความยินดีเป็นอย่างมาก
ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันกีฬามหาชนดีๆ อย่างกีฬาฟุตซอล ให้คนไทยได้ชมกันทั้งประเทศตลอดทั้งฤดูกาล
เราหวังว่าจะทำให้ผู้ชมไทยรัฐทีวีนั้น ได้รับความสนุก ตื่นเต้น และที่สำคัญเห็นศักยภาพของนักกีฬาฟุตซอลไทย
ว่าเรามีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ผมขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสนับสนุนกีฬาดีๆอย่างกีฬาฟุตซอลไปพร้อมๆกันเลยครับ
ฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ถ่ายทอดสด เจ็ดสิบแปด แมตช์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เต็มอิ่มทั้ง ร้อยแปดสิบสอง แมตช์
กับการดวลแข่งจาก สิบสี่ สโมสรชั้นนำของประเทศตลอด เก้า เดือนเต็ม
ประเดิมศึกแรกวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ทีมใดจะเป็นผู้คว้าชัยในฤดูการนี้